ช่วงนี้ชวนคุณผู้ชมทั้งสองคุณทั้งสองคนด้วย
พนมมือยกมือขึ้นมาสาธุค่ะ
คนดีแบบเราควรจะไปไหน
ไปวัดสิคะคุณผู้ชมค่ะ
ไปกันที่จังหวัดนครสวรรค์นี่
หนุ่มการเนี่ยเขาตั้งใจเดินทางไปที่วัดหนองโพ
อำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ
เพื่อที่จะไปกราบหลวงพ่อเดิม
ฝากเนื้อฝากตัวเป็นลูกศิษย์ท่านคืออย่างนี้หนุ่มการเนี่ยเขาบอกกับบันเทิงไทยรัฐว่าที่ตั้งใจเดินทางไปไหว้ท่านเนี่ยนะเป็นเพราะว่าเพลงใหม่ของตัวเองที่ชื่อว่าคาถามนต์พระการเนี่ยเป็นคาถาของหลวงพ่อกวยซึ่งหลวงพ่อกวยเนี่ยเขาไปร่ำเรียนมาจากหลวงพ่อเดิม
พูดง่ายก็คือหลวงพ่อกลวยเป็นสิทธิ์ของหลวงพ่อเดิม ในเมื่อตัวของหนุ่มการเขาเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อกลวยเขาก็ต้องมีความเคารพมีความศรัทธาในตัวของหลวงพ่อเดิมอยู่แล้วนะคะ
ก็เลยอยากจะมาฝากเนื้อฝากตัวเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อเดิมด้วยและอยากขอพรให้ท่านช่วยประทานพรให้เพลงใหม่ของเจ้าตัวคาถามนพระการที่จะปล่อยวันพรุ่งนี้เนี่ย ให้ปังปังปังดังดังดัง ค่ะ
ก่อนจะทิ้งท้ายบอกกับบันเทิงไทยรัฐว่าในช่วงสิ้นปีนี้เนี่ยนะเจ้าตัวเนี่ยจะแต่งเพลงถวายหลวงพ่อเดิมอีกด้วยและหนุ่มการก็ยังบอกอีกด้วยว่าหลวงพ่อเดิมท่านมรณภาพตอนอายุเก้าสิบสองปี และมรณภาพผ่านมาแล้วเจ็ดสิบสองปี ค่ะ
ฟังอีกครั้งนะคุณผู้ชมนะหลวงพ่อเดิมมรณภาพตอนอายุเก้าสิบสองปี วันเวลาผ่านไปตั้งแต่มรณภาพมาจนถึงวันนี้ผ่านมาแล้วเจ็ดสิบสองปี ค่ะ เก้า สองเจ็ดส อืม
ต้องเข้าแล้วล่ะถูกต้องเอ๊ะหรือว่าสองเจ็ดหรือเปล่า

อะไรที่ดีก็จดจำเอาไว้คุณผู้ชมค่ะ